ดูอันนี้นิดนึงก่อนเรื่องนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แก๊งคนไทยบุกปล้นบ้านคนจีน อืม ช่วงนี้มันมีข่าวแบบนี้บ่อย
ใช่เกิดขึ้นที่พัทยาพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
แล้วก็มีการแบบเอาเอาอะไรนะเอาสายมีการรัดมือมัดมือด้วยค่ะ
ตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยนะ เอาจริง ชาวจีนที่เขาอยู่ในบ้าน
เขายังตื่นตกใจอยู่เลยบอกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้
แล้วทรัพย์สินที่โดนกวาดไปเนี่ยนะเป็นของมีค่ารวมแล้วเป็นล้าน
เกิดขึ้นตอนประมาณตีห้าครึ่งเมื่อวันที่สามที่ผ่านมานี่แหละ
ที่บอกว่าแก๊งคนไทยบุกปล้นบ้านคนจีนในหมู่บ้านพัทยาเมืองใหม่ที่ชลบุรีเนี่ยค่ะ
ตำรวจสพเมืองพัทยานะไปตรวจสอบบ้านนี้เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น
แล้วคนจีนที่บอกว่าอยู่ในบ้านก็ยังตื่นตกใจอยู่อยู่กันสามคนค่ะ
ทีนี้พอไปดูตามเนื้อตามตัวเขาก็โดนทำร้าย
มีรอยฟกช้ำขอมือขอเท้ามีรอยแบบโดนรัดด้วยสายไฟ
นี่ค่ะคือคนจีนทั้งสามคนนะคะข้าวของในบ้านนะกระจุยกระจาย
โดนรื้อค้นหมดนะคะ ชาวจีนให้ข้อมูลบอกว่าตอนเช้ามืดเนี่ย
มีคนร้ายสามคนบุกเข้ามาในบ้านเสร็จแล้วแต่ละคนเนี่ยนะโหย
อำพรางตัวไงสวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้านี่คุณผู้ชมดูสภาพในบ้านดิ
เห็นไหมข้าวของมันเป็นแบบนี้กระจุยกระจายแบบนี้โดนรื้อ
ค้นหมดเลยค่ะแล้วหนึ่งในสามคนร้ายที่เป็นแก๊งคนไทยนี่นะ
ถือปืนเจาะหัวชาวจีนไว้อีกสองคนก็เอาสายไฟมา
มัดมือมัดเท้าแล้วก็บอกว่าให้บอกมา
เก็บของมีค่าไว้ที่ไหนในบ้านเนี้ย สรุปคือ ได้เงินสดไปแสนเจ็ด
ได้มือถือไปสี่เครื่อง ไอแพด อีกเครื่องนึง อ่า ครับ
นาฬิกาสามเรือนแหวนทองวงหนึ่ง ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอ อืม
แล้วมีการบังคับด้วยนะว่าจะต้องโอนตังเนี่ยผ่านแอปธนาคารอีกสองรอบ อืม
ดังนั้นคำนวณดูทั้งหมดที่ได้ไปทั้งเงินสดที่โอนด้วยเนี่ยนะ
ก็ประมาณเป็นล้านเหมือนกันนะ เสร็จแล้วอารมณ์มาก่อเหตุเนี่ยก็พากันหลบหนีเขาเอาเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดอะเอาไปด้วย รวมถึงรถ Honda City ของผู้เสียหายค่ะก็เอาไปด้วยเหมือนกันทีเนี้ยจากการตรวจสอบเนี่ยนะ อืม ไม่แล้วแล้วคือทำไมไอ้ไอ้แก๊งนี้
มันมองมันมองจากข้างนอกแล้วมันรู้เลยเหรอว่าข้างในบ้านเขามีของมีทรัพย์สินมีอะไรอะ
คือตำรวจบอกว่าคนร้ายน่ะไม่ใช่แค่สามคนที่มาก่อเหตุจริงมีห้า
เขาบอกว่าบ้านคนจีนเพิ่งจ้างพริตตี้

ก็เห็นในตัวบ้านว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ ในบ้าน มีอะไร บ้างอ่าอย่างนี้อย่างนี้เข้าเข้าร่วมก่อเหตุนะ
อ้าวก็ถือว่าเหมือนกับว่าเป็นอะไรอะ เออเป็นนางนกต่อเป็นเหมือนกับสายสืบมาดู นางนกต่อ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

คือคนแรกที่โดนจับได้ก่อน

แบงค์ธวัชชัยเนี่ยคุณผู้ชมตำรวจไป

อีกสามที่เหลือเนี่ยนิวเอ็มเบียตอนนี้ยังหนีอยู่นะ
ใช่ แล้วล่าสุดศาลจังหวัดพัทยาครับ

ใช่ค่ะ ก็คือทั้งเบียร์เบียร์เนี่ย
เป็นคนวางแผนสั่งการอันนี้ยังหนีอยู่
แล้วก็มีนิวก็ยังหนีอยู่

คนแรกเลย ส่วนแบงค์อะ ใช่แล้ว

อีกคนนึงเอ็มเนี่ยตอนนี้ยังหลบหนี

ฐานร่วมกันปล้นทรัพย์โดยใช้อาวุธ
ขืนใจผู้อื่นโดยมีอาวุธตั้งแต่ห้าคน

พริตตี้สาวอะ เฮ้ยรีบออกมาเลย

ที่เขาซัดทอดถึงอ้างถึงนะพิตตี้

ไปแสดงตัว
ถ้าไม่เกี่ยวข้องก็ไปแสดงความบริสุทธิ์ซะ

จ้างมาเอ็นใช่ไหมคนนั้นอ่า